มาเพิ่มรอยยิ้มกับคุณแม่สุดสตรองนะคะอย่างแพทย์ณปภาค่ะ
ที่ผ่านมาเรื่องราวดราม่าบอกเลยว่าเธอคนนี้เจอแบบหนักสุดนะคะ
ที่เท่าที่ชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งจะมีได้แต่ว่าแฟนก็ยังส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่องค่ะคุณ
แต่ก็มีเหตุการณ์นะเธอเนี่ยจะสามารถที่จะเติมยิ้มเติมความรู้สึกดีให้กับตัวเองได้ทุกวันนะคะ
ดูอย่างวันคล้ายวันเกิดของเธอเมื่อวานนี้ สิบหก กรกฎาคมค่ะ
ก็อย่างที่ทราบว่าตอนนี้นะสาวแพทย์เธอต้องเบรกรับภาระในการเลี้ยงดูน้องเรสซิ่งนะคะ
แบกรับเลยค่ะลูกชายหัวแก้วหัวแหวนเพียงลำพัง
เนื่องจากสามีเบนท์เรซิ่งนะคะสารยังไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
แต่ดูสิคะคุณคะดูซะก่อนค่ะ
เพื่อนพ้องญาติพี่น้องหลานค่ะ
หอบเค้กร้องเพลง Happy Birthday อวยพรวันเกิดนะ
ก็ว่าจังหวะเพลงมันออกจะช้าซะด้วยซ้ำค่ะแต่ไว้สาวแพทย์ของเรา
นี่ถึงได้เต้นใหญ่ จัดเต็มขนาดนั้น นี่ สามช่าเหรอคุณ
ฉันว่าเขาก็ร้องเพลงกันปกตินะ
เดี๋ยวเราไปดูคลิปคุณแม่สุดสตรองเต้นสุดเหวี่ยงกันหน่อยค่ะ